ต่อกันที่วัดวังน้ำเย็นกันเลยค่ะบางปลาม้าสุพรรณบุรี
ที่นี่ก็คึกคักไม่แพ้กันคุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นงานของการรำลึกถึงการจากไปหนึ่งปีพ่อวัยพฤษ
คุณผู้ชมนี่คือค่ำคืนที่สามของการจัดงานรำลึกครบรอบหนึ่งปีพ่อวัยพฤษ
เนืองแน่นไปด้วยแฟนเพลงที่มาร่วมคอนเสิร์ตของศิลปินบนเวที คนหลั่งไหลกันมาขอพรค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะขอโชคขอลาบกับคุณพ่อวัยพจน์มากันแบบมืดฟ้ามัวดินคุณดูหน้าเวทีแทบจะไม่มีพื้นที่ให้นั่งกันแล้ว
แฟนเพลงก็นำผ้าขาวม้าดอกไม้มาลัยคือเป็นเอกลักษณ์เวลาพ่อวัยพจน์ก็แต่งตัวมาก่อนเนาะ
เอามาไหว้คล้องคอที่หุ่นพ่อวัยพฤษค่ะหลังจากนั้นล้วงหายนะคะล้วงเข้าไปค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูแฟนเพลงคู่นี้กันหน่อยเห็นเป็นวัยรุ่นเด็กแนวแบบนี้แต่บอกเลยว่าฟังเพลงพ่อวัยพจน์นะจ๊ะ
แล้วก็ชื่นชอบบทเพลงของพ่อด้วยบอกเลยว่ามันเป็นอมตะตั้งใจมาไหว้ขอพรแล้วก็ล้วงหายคุณเห็นเลขอะไรคะคุณพลอยค่ะ
นี่เป็นไงล่ะส่วนแฟนเพลงรุ่นใหญ่ท่านนี้ก็ขอล้วงหายเสี่ยงโชคด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมได้เลขมาต่างกันนะนั่นก็คือคือ
และในคืนที่สามนี้ค่ะศิลปินแน่นตับเหมือนเดิมเริ่มจากนักร้องเสียงหวานกาญจนามาสิริมาในบทเพลงเห็นใจสาริกาผลงานที่พ่อไวยพจน์เป็นคนแต่งให้นะคะ
นักร้องสาวแดนใต้ดวงจันทร์สุวรรณีก็มาด้วย รวมไปถึงพี่หญิงทิติการมาร่วมโชว์เสียงเพลงเพราะๆบนเวทีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไปดูบรรยากาศกันเลยจ้า

นานเจอกันทีพี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณีก็เปิดใจทั้งน้ำตาด้วยอีกเรื่องหนึ่ง
คืออย่างนี้คุณผู้ชมพี่หญิงนี่นะแกมีความผูกพันกับพ่อวัยพฤษมาก

เพราะว่าพ่อวัยพฤษมอบเพลงที่แต่งให้ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
มอบให้พี่หญิงถึงสองเพลงด้วยกันค่ะ

ไม่เคยลืมเลือนเลยทุกคำสอนของพ่อวัยพฤษ
ไปฟังพี่หญิงเล่าทั้งน้ำตากันเลยค่ะ

หญิงชอบเพลงของพี่พึ่งเพลงไหนบ้าง

นักร้องบ้านนอกกับแก้วรอพี่ให้หญิงร้องค่ะ

หญิงจำได้ทุกคำพูดที่พ่อเคยบอก
อยากจะขอบพระคุณพ่อนะคะที่

ถ้าพ่อมองอยู่ตอนนี้หญิงอยากจะบอกพ่อว่า
ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราคนลุกทุ่งด้วยนะคะ

หันกลับมาฟังเพลงลูกทุ่งเยอะ

ก็ต้องยกให้เพราะว่ามีครูเพลงดี